สวัสดีครับ ค่ะ
ส่ไข่ สด อะทำไมช้าช้าใหม่ ตากล้องยังไม่กล้ามาหาวันนี้ วันนี้ตากล้องเหมือนแบบ ให้เยอะ ให้เยอะ
หยุดนิ่งไปแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักพักเราคงจะตัดภาพสด
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ถ้าเราจะพูดกันจริงคือเหตุไฟปะทุขึ้นมาอีกแล้ว
ครับแล้วก็เริ่มมีฝนเดี๋ยวก่อนในระหว่างที่รอสัญญาณอ่าฮะ
คนถามนันทิดาแก้วบัวสายอยู่ไหน ว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาก็คือ
เราลืมไปหรือเปล่าว่าคุณตู่นันทิดาเนี่ยเป็น อบตนายกอบต.
จหรืออบตอบจเลยนันทิดาเนี่ยเป็นอบจเลย
คนเขาก็เลยถามว่าตู่จ๋าตู่อยู่ไหนอืมคนก็เลยบอกอ้าว
ตู่นี่มันเป็นชื่อเดียวกับนายกเปล่าไม่ใช่เขาหมายถึงคุณตู่นันทิดา
ฮะปรากฏล่าสุดครับวันนี้คุณตู่เขาบอกเขาไม่ได้หายไปไหน
นี่คุณไอตูนะฮะครับน้องเพลงชมธิดาเนี่ย
เพราะว่าแม่ตู่เนี่ยทำงานเต็มที่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปที่ศูนย์อพยพนะครับ
จากกระแสโซเชียลเมื่อวานต้องยอมรับอย่างนี้เมจ๋า
หนูจ๋า เป็นคำพูดแบบติดปากของพี่ตู่
เขาก็บอกเลยกระแสโซเชียลเขาประกาศตามหาตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
นายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยหลังจากที่อ้าวระเบิดตั้งแต่
ตีสามปุ๊บทำไมไม่โผล่ออกมาดูเลยเขาก็มีการพูดอย่างนั้นไม่เห็นโผล่ออกสื่อเลย นะครับ
แล้วก็เอาจริงล่าสุดคนที่โพสต์จริง
ก็คือน้องเพลงชมสวัสดิ์เนี่ยนะฮะลูกสาวของแม่โตก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรม
นายชมสวัสดิ์ก็คือพ่อของน้องน้องเพลงเนี่ยนะฮะประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับผม
โดยมอบหมายบุคลากรที่เกี่ยวข้องคือคุณตู่บอกเขาทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ่าฮะ
รถสุขาเอ้ยเครื่องปั่นฟงปั่นไฟเองนั่นแหละนางเป็นคนจัดการ
เขาบอกเขาเป็นคนประสานตลอดเลย นางเป็นคนประสานนางว่าอย่างนั้น
ไม่ได้นอนทั้งคืน ครับ นางไม่ได้นอน นะครับแล้วนางเนี่ยก็เป็นคนที่แบบประสานทุกอย่าง
เข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ศูนย์พักพิงแล้ว
โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนางก็เลยปรากฏตัววันนี้
นะครับเดินทางไปเยี่ยมชาวบ้านที่ศูนย์อพยพ
แล้วก็ยืนยันคอยบัญชาการตลอดช่วงที่ผ่านมาจากเมจ๋า ครับผม
เหตุการณ์ขนาดนี้ถ้าสมมุติเอาจริงแล้วเขาบอกว่าไฟประทุ
เพราะฝนมาแล้วถูกต้องไหมฮะเมย์ ใช่ฝนเริ่มมาค่ะตอนนี้ก็นี่
เราสามารถที่จะติดตามรายงานสดกับคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
ผู้สื่อข่าวของทางไทยรัฐทีวีตอนนี้ก็ประจำการอยู่ที่โรงงานเลยตอนนี้
ลองไปดูสักนิดนึงค่ะ มาไหมเอ่ย สดๆร้อนๆเลยอย่างที่บอกว่า
ก่อนเข้ามาประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ถ้าสมมุติจะเอาจริงๆคือขนาดเนี้ย
ฝนเริ่มตกลงมาในพื้นที่นะฮะที่โรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้เนี่ยนะครับ
รวมถึงลมลมพัดเนี่ยค่อนข้างจะแรงถูกต้อง
เขาบอกว่าลอยกลุ่มเป็นควันดำแล้วก็ลอยต่ำด้วย
แล้วก็จะพัดไปทางวัดกิ่งแก้วกับสุวรรณภูมิ แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ควันลอยมันก็จะกระจายออกไปทางทิศตะวันทางทางทางทิศของทางทางสุวรรณภูมิอะจ้ะ
เพราะฉะนั้นณวันนี้ขอเตือนให้ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงหนึ่ง
สิ่งที่นี่นะฮะภาพมานะครับก็ต้องระวังการสูดดมหรือการสัมผัส
อย่างที่ขอเตือนเลยว่าฝนเนี่ยมันมาเนี่ยอาจจะต้องเกิดขึ้นอีกนิดนึง
ครับอย่างที่ก่อนเข้ารายการเราประมาณสักห้าโมงยี่สิบเนี่ย
ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นฮะใช่ใช่ทำให้เปลวไฟเนี่ย

ส่งผลให้กลุ่มควันสีดำเนี่ยรอยออกมาอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นณวันนี้สิ่งที่เราจะทำคือการเตือนประชาชนในพื้นที่ครับ
หลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือสูดดมกลิ่นควัน

ตอนนี้เริ่มมีกลุ่มฝนตกลงมาบ้างแล้ว

อย่างที่เมื่อกี้เมย์บอกว่าลมพัดอย่างแบบว่าค่อนข้างจะรุนแรง
จะทำให้การควบคุมเพลิงเนี่ยทำได้ยากขึ้นด้วยซ้ำไป
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณ สี่นาฬิกาตอนตี
ก็คือแบบสามารถควบคุมได้ทีนี้ก็ประทุขึ้นมาอีกตอนเจ็ดโมงสิบห้า
ครับและตอนนี้ตอนเย็นมาอีกรอบนึงนะคะคุณภูริพัฒน์พร้อมแล้วเนาะ
อะคุณภูริพัฒน์บุญนินสวัสดีค่ะภูริพัฒน์ฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับภายหลังจากที่เปลวเพลิงที่ประทุขึ้นมาเมื่อเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดณขณะนี้ สิบแปดนาฬิกาเปลวเพลิงนั้นสงบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นั้นยังคงมีการหล่อเย็นโดยนำเอาน้ำผสมโฟมฉีดเข้าไปยังบริเวณจุดที่มีการเกิดเพลิงไหม้อยู่
ซึ่งบริเวณจุดนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่นั้นกันพื้นที่ไว้
เป็นการกันพื้นที่ไว้เพื่อการปฏิบัติงานนั่นเอง เดี๋ยวผมจะไล่เลียงช่วงเวลาที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการถอนกำลังออกมาจากบริเวณที่ทำการหลอก ที่เรียบร้อยแต่หลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไป
ภายในตรงจุดที่มีการหล่อเย็นอีกรอบเพื่อที่จะเป็นการเก็บสายไฟเพื่อที่จะเอานำเก็บไปไว้ในอย่างที่ตั้งนะครับ
แต่จู่จู่คุณผู้ชมครับ เกิดเสียงระเบิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง เสียงระเบิดดังกล่าวเนี่ยตามมาพร้อมกับเปลวเพลิงที่อยู่บริเวณจุดนั้นนะฮะ
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไป นำเก็บเอาสายยางเนี่ย ได้รับบาดเจ็บไปสองคนซึ่งมีการนำส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์สุวรรณภูมิ
และอีกหนึ่งคนเนี่ยยังคงทำการประถมพยาบาลอยู่บริเวณจุดนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นสดสดณขณะนี้นะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนำเอา เขาเรียกว่าโฟมนะฮะโฟมเนี่ยที่ที่อยู่ในถังสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ
จะนำไปผสมกับน้ำที่อยู่ในรถดับเพลิงของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตรงนั้น ซึ่งจะมีการผสมน้ำบริเวณจุดนั้นแล้วก็เอาโฟมใส่เข้าไป
ก่อนที่จะฉีดเข้าไปบริเวณจุดที่มีการเกิดเพลิงไหม้นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับ
จุดที่มีการเกิดประทุขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนั้นเนี่ยเป็นจุดบริเวณที่ไม่ได้อยู่ตรงจุดที่ มีการเกิดการประทุก่อนหน้านี้นะครับ
เป็นจุดใกล้เคียงกับจุดที่เกิดการหล่อเย็นหลังจากนั้นเนี่ยมีการลามขึ้นมาอยู่บริเวณด้านหลังของโรงงาน
ซึ่งใกล้เคียงกับหอพักของคนงานทำให้มีปริมาณกลุ่มเปลวเพลิงแล้วก็กลุ่มควันนั้นพุ่งสูงขึ้นไปเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเวลาที่เกิดเพลิงไหม้นั้นนับเป็นเวลาประมาณสามสิบนาที
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะสามารถทำให้เพลิงสงบลงได้
และทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการนำเอาน้ำไปหล่อเย็นเพื่อที่จะไม่อยากให้เกิดการประทุขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนั่นเองครับ
ควันที่พัดลอยไปเนี่ยผมได้รับรายงานว่าพัดลอยไปยังถนนกิ่งแก้วเข้าสู่ชุมชนข้างกับชุมชนวัดกิ่งแก้วตรงนั้นนะฮะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าบริเวณจุดนั้นเนี่ยมีชาวบ้านที่อยู่ด้านในที่ยังไม่ยอมที่จะย้ายออกเนี่ยประมาณสองร้อยคนอยู่บริเวณจุดนั้น
แล้วก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยมีการความพยายามที่จะให้มีการอบพยพอยู่บริเวณจุดนั้นแล้วนะครับ
เพื่อที่จะไม่อยากให้เกิดความไม่ปลอดภัยณหลังจากนี้นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับ
ณตอนนี้เนี่ยยังจะมีการหล่อเย็นเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงกลุ่มที่อยู่บริเวณจุดนั้นอยู่นั่นเองนะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ย มีการเพิ่ม กำลังเจ้าหน้าที่เพิ่มรถดับเพลิงเพิ่มรถน้ำเข้ามา
รวมถึงมีการขนเอา ถังสีน้ำเงินซึ่งเป็นถังบรรจุโฟมเนี่ย
ณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับว่าเพลิงเนี่ยจะปะทุขึ้นมาอีกรอบหรือไม่นะครับ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าเนี่ยผมจะรีบรายงานกลับไปครับ
นี่นะครับแน่นอน อย่างที่บอกกัน เหมือนจะเหตุการณ์จะดีขึ้น ถ้าสมมติเอาจริงๆเราไปไล่เลียงเหตุการณ์จะเม ล่าสุดนะฮะ ครับ รายงาน อ่า
ประทุขึ้นมาอีกไหมครับมีมีมันก็ยังมีเรื่อยถูกต้องยิ่งถ้าสมมุติฝนเขาบอกว่าไอ้สารตัวนี้มันโดนฝนไม่ได้
ใช่ คือมันเหมือนมันมีมันมีควันที่ลอยอยู่ในอากาศถูกไหมคะฝนอยู่บนอากาศแล้วมันตกลงมาจากอากาศดังนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นฝนพิษอะค่ะ
เพราะว่ามันเอาลงมาจากข้างบนด้วยอย่างเงี้ยพอมันลงไปอยู่ในหน้าดิน หรือว่าผิวอะไรกันทั้งต้นไม้เอยหรือว่าน้ำที่ใช้ที่มันลงไปสู่แบบว่า
ประชาชนตรงนั้นที่เขามีการใช้น้ำตรงนั้นตอนนี้คือแบบเขาไม่ให้ใช้เลยคือต้องระมัดระวังมากเลยทีเดียวนะคะ
และที่ไหม้อยู่นี่คือไหม้สารสไตรีนนะครับ
เขาบอกว่าซึ่งเป็นสารพิษนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ระคายคอแล้วก็จมูกนะครับ
แล้วก็ศีรษะเนี่ยจะมึนงงนะครับถ้าได้รับในปริมาณมากก็จะชักแล้วก็เสียชีวิตได้นะฮะ

เราลองไปไล่เลี่ยงกันสักนิดนึงอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะ
ได้ค่ะคือทางนายแพทย์โอภาสเองอะค่ะเขาก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีการแบบมีไฟไหม้เกิดขึ้นที่โรงงานพลาสติกเนี่ยนะคะก็ทำให้มีควันพิษเนี่ยลอยขึ้นไปเต็มท้องฟ้าเลย

ตอนนี้เขาเป็นห่วงเรื่องของการที่จะส่งผลกระทบกับประชาชนที่อยู่ในระแวกนั้นๆหนึ่งกิโลสามกิโลแล้วก็ห้ากิโลเขาจะมีมาตรการออกมานะคะว่าในหนึ่งกิโลเนี่ยควรจะทำอะไรบ้าง สองกิโลสามกิโลยังไงห้ากิโลคือทำอะไรยังไงบ้าง นะคะอือฮึ ครับ
ก็คือตอนนี้มันได้รับผลกระทบต่อสุขภาพล่ะค่ะกรมควบคุมโรคจึงมีการสั่งการไปยังหน่วยงานในสังกัดก็มีการติดตามแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์ของควันพิษอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
แล้วก็มีการจัดทีมลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานในส่วนภูมิภาคค่ะเพื่อคัดกรองสุขภาพผู้ที่ได้รับผลกระทบในรัศมีที่เกี่ยวข้องโดยเน้นการเฝ้าระวังอยู่สองกลุ่มด้วยกันก็คือหนึ่งกลุ่มประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง และสองกลุ่มเจ้าหน้าที่ค่ะที่ต้องเผชิญเหตุก็ได้แก่พนักงานดับเพลิงเองซึ่งสารเคมีที่ทำให้เกิดควัครับผม นพิษในครั้งนี้อย่างที่พี่เชาบอกไปก็คือสไตรีนโมโนเมอร์ เป็นสารเคมีที่ลักษณะเนี่ยเป็นของเหลวใส อือฮึ
ในกระบวนการอุตสาหกรรมค่ะมีการบดการโม่
หรือการทำให้เป็นผงจากการก่อสร้าง
ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในเรื่องของการหายใจเข้าไปเนี่ย
สามารถที่จะทำให้เข้าไปสะสมระบบทางเดินหายใจได้ด้วย
โอ้โหเยอะเลยทีเดียวใช่นะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอันตราย
ถึงขนาดหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ถ้าเจอในปริมาณที่มาก

หากประชาชนที่อยู่ในรัศมีห้ากิโลเมตรค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานเขาก็มีการอบพยพออกไปถูกไหมคะ

คือจริงก็ยังไม่อยากให้เข้าไปในพื้นที่เลยด้วยซ้ำ

เพราะอย่างที่บอกไปเนี่ยมันมีการประทุ
เรื่อยขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ในการเฝ้าระวัง
น้ำก็ต้องระวังเขาบอกน้ำฝนนี่อย่าเพิ่งไปโดนเลย
ถูกต้องตอนนี้นะครับอาจจะระคายเคืองผิวได้นะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีกรณีของนายกรสิทธิลาวพันธ์นะคะ
ฮีโร่ของเราก็คือพี่สาว
เขาก็ออกมามีการโพสต์เตือนในเฟซบุ๊ก
เตือนภัยค่ะเจอมิจฉาชีพ

โดยระบุข้อความบอกว่าเฟสไม่ใช่เฟซบุ๊ก
คุณแม่นะคะจิตใจทำด้วยอะไร
ตอนนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้ขอรับบริจาคเงินทำบุญให้น้อง
เดี๋ยวถ้าเราคุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้ว
จะแจ้งอีกทีเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้ที่อยากร่วมทำบุญ

ทั้งนี้ก็พบว่ามีมิจฉาชีพอย่างน้อยสามคนเนี่ย
ใช้ภาพเนี่ยจากเหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นภาพของน้องพอส มาเปิดรับบริจาค
พร้อมกับระบุเลขที่บัญชีของตัวเอง
หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ก็ถูกกระแสสังคมต่อว่าทันทีล่ะคุณ
แน่นอน ถือว่าเป็นวีรบุรุษจริงนะฮะ

น้องไม่ได้มีเงินไม่ได้มีเงินเดือน
เอาจริงเป็นจิตอาสา

คนที่แบบไปยอมตายเพื่อคนอื่นเนี่ยมันมีจริงนะฮะ
และเด็กอายุสิบเก้าเด็กอายุสิบเก้าที่ต้องไปยอมตาย
และในขณะเดียวกันมีวีรบุรุษหลายคน

เป็นวีรบุรุษที่แบบทำเพื่อไม่ต้องการอะไรตอบแทน ทำทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเราประกาศกันไปโค้งโค้งโค้งโค้งโค้งว่า
ควันพิษเนี่ย มันเป็นสามารถเป็นมะเร็งได้นะ วันนี้ที่คุณหนุ่มก็สัมภาษณ์ แล้วจะบึ้มตอนไหนก็ไม่รู้
ฉันนั่งดูอยู่แล้วจะออกยังไงล่ะครับไฟมันล้อมรอบแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่า
คนที่จะไปทำเขาพูดว่าไงรู้ไหมฉันดูในรายการคุณหนุ่มสัมภาษณ์ไปเนี่ย
ก็ต้องทำใจเนิ่นแล้วล่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้น อืมเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
คือเตรียมใจไว้ก็เตรียมใจไว้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์
เนี่ยมันเอาไม่อยู่แล้วจริงจริงครับนะฮะขนาดเดียวกัน
วันนี้สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุดนายกเขาบอกโอ้โห
เตรียมแผนค่ะเมคะเราจะทำบุญออนไลน์ เราจะทำบุญค่ะเราเจอเรื่องร้าย เตรียมแผนทำบุญเนี่ยเหรอ ออนไลน์
โควิดก็คนเยอะห้าหกพันวันนี้เมื่อวานนี้ตุ้มอีกใช่ไหมล่ะนายกบอกทางออกประเทศไทย
วันนี้นายกเตรียมทำบุญยกประเทศเลยเพราะว่าเราเจอเหตุการณ์ร้ายแรงหลายอย่าง
อาจจะบอกว่าการทำบุญการครั้งนี้อาจจะเป็นแบบในรูปแบบออนไลน์
เข้าใจไหมครับซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพลเอกนายก
จะทำบุญประเทศฮะนะครับเพื่อความสบายใจของประชาชน
ขณะที่กำลังพิจารณาว่าเฮ้ยไอ้วิธีการทำบุญเนี่ยเราจะเป็นยังไง

คาดว่าจะทำบุญผ่านระบบออนไลน์
เพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยรวมกลุ่มกัน
ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด

ฝนหลวง ฝนหลวงฮะฝนเทียม
ขณะที่เรารู้อยู่แล้วว่าสารเคมีอันนี้ต้องใช้โฟม

เดียวโพสต์ปั๊บแป๊บเดียวลบเลย
ลบทันทียังไม่ทันอ่านอ่านยังไม่ทันเลยค่ะพี่
เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คนไทยต้องทำบุญทั้งประเทศกันแล้วล่ะ เนาะ แองจี้ทำไม ครับ อืม
ตามมา พี่เอาจริงนะอันนี้อันนี้ในส่วนของประเทศไทย

ในต่างประเทศเรื่องของการเตรียมแผนการต่างของเขา
กระทั่งเขามีการระดมการฉีดวัคซีนได้มากขนาดนั้นแล้ว
เขายังมีการเตรียมแผนการอื่นต่อหลังจากนั้นอีกนะ

อย่างตอนนี้เองเนี่ยในหลายประเทศเขาก็มีการเริ่มโครงการ

เขาก็มีการระบุของเรื่องของรัฐบาลสหรัฐค่ะ

ตอนนี้เขาบอกว่าเขาพร้อมมากที่จะฉีดวัคซีน
กระตุ้นภูมิอืม
กระตุ้นภูมินะ เข็มสามอย่างนี้เหรอ
และก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเขา

เอาล่ะนักวิทยาศาสตร์บอกว่าได้

คือฉันกระจายวัคซีนแล้วฉีดได้ทันที

เดี๋ยวเรารอ ใจเย็น รัสเซีย อันนั้นไงอันนี้เราพูดถึงไงในแผนเราต้องมองอนาคตเราต้องมองอนาคต ใช่เอาพี่รัสเซีย ต้องมองโมเดลของเขาก่อน ไม่ให้รออะไรอีกเลยรอมานานมาก ฉันก็แอปไปงั้นแหละ เออคุณแม่ไม่ต้องแอปแล้วเวลานี้เออ แม่อย่าแอปสิบางทีแม่แอปอะคนไม่เข้าใจจุดประสงค์แม่นะ จริงจริง รัสเซียเนี่ยเขาเริ่มมีการฉีดเข็มกระตุ้นให้กับประชาชนแล้วนะคะเขาถือว่าเป็นประเทศ ฉันก็แอปไปอย่างนั้นแหละ
มีการเริ่มฉีดไปแล้วเขาบอกเลยว่าอะหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา

ฉีดวัคซีนแล้วกระตุ้นได้เลยคือสามารถที่จะใช้วัคซีนตัวใดก็ได้ในสี่ชนิดที่
อยู่ในประเทศของเขาไม่ว่าคุณจะฉีดอะไรแต่เริ่มต้นเนี่ย สปุ๊กนิกเหรอ

มีแต่ ยังไม่มานะครับ ผม
หมายถึงว่าผ่านแล้วแต่ยังไม่มา
อยู่ไหนเคยมาแล้วแล้วหายไปไหนไม่รู้ ไม่รู้

ผู้สูงอายุในบ้านพักคนชรา
แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่านหน้า อันนี้เขามี เราขอพูดให้ฟังว่าวันนี้ผู้ป่วยของเรา

เดือนที่แล้วเนี่ยแปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ตรวจเจอเนี่ยคือสายพันธุ์อังกฤษ

พอมิถุนายนถึงกรกฎาคมที่เรากำลังกันอยู่ตอนนี้
เราเป็นสายพันธุ์เดลต้าฮะ

กรุงเทพมหานครปริมณฑล

คุณดูสมัยตอนที่เราอ่านข่าวกันใหม่

ฉันยังไม่กล้าจะเอาพรมเข้ามาเลยจำได้ไหมตอนนั้น

ในกรุงเทพมหานครเนี่ยและปริมณฑล

นะครับแล้วก็คาดว่าหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ย
ทั้งไทยและโลกจะเป็นเดลต้าส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด
สายพันธุ์อังกฤษก็จะหายไปหายไป

แล้วก็จริงแล้วเนี่ยปอดจะอักเสบเร็วขึ้น
ซึ่งเอาจริงเนื่องจากคนใกล้ตัวของฉันติดโควิดกันเยอะ
เขาบอกโอเคคุณติดโควิดไปแล้วเนี่ยก็เท่ากับมีภูมิแล้วนะ
ยิ่งกว่าคุณไปฉีดร้อยไฟเซอร์ฉีดร้อยโมเดอร์น่าอีก
ถ้าสมมุติคุณติดโควิดเนี่ยแต่ให้ระวังสายพันธุ์อินเดียนะ
เพราะว่าไอ้ตัวเชื้อไอ้ตัวภูมิที่เราเป็นโควิดกันไปแล้ว
มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ไปสู้กับมัน
ซึ่งคุณหมอก็เตือนปรากฏว่าแต่ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
แม้กระทั่งคนที่มีภูมิอยู่แล้วคุณก็ต้องฟังดีนะฮะ
ว่าหนึ่งปอดมันจะอักเสบเร็วมากขึ้นออกซิเจนมันจะต่ำลง
อันนี้คือสิ่งที่บอกและณตอนนี้ในกรุงเทพมหานครมันปลาไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
อืม ครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเดลต้าทั้งสิ้นเลย เนาะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเดลต้าเนี่ยเอาจริง
เมื่อก่อนเนี่ยปอดถ้าเป็นอัลฟ่าก็คือสายพันธุ์อังกฤษผู้ดีเนี่ยนะฮะ
ฝ้าเนี่ยกว่ามันจะลงปอดเจ็ดถึงสิบวันโอเคเราก็ยังมีโอกาสที่จะถึงจะกลายเป็นปอดอักเสบ
ถึงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจถูกต้องแต่ถ้าสมมุติเป็นสายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้าเนี่ย สามถึงห้า
วันเท่านั้นเองนะฮะ ลงปอด เพราะฉะนั้นคนติดเชื้อเนี่ยจะมาก ลงปอดเลยฮะ
เปอร์เซ็นต์ปอดอักเสบจึงมากถ้าปล่อยให้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยระบบสาธารณสุขพัง
ซึ่งวันนี้ตอนนี้ก็พังหมดแล้ว มันจะพังมากกว่านี้อีก
คำถามอันนี้เราอยู่ในเวฟที่เท่าไหร่ สี่ ที่คุณหมอบอก สี่ ขึ้น แต่เขาบอกว่าสามแต่วันนี้บางคนบอกสี่ จริง อ่าฮะ
จริงเราอยู่ในเว็บที่สี่หรือเปล่า ศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมกล่าวว่าเรื่องนี้ยังไม่มีความเห็นแตกต่างกันเล็กน้อยฮะ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยสูตรคุณสมบัติสำคัญเนี่ยที่บอกเป็นเวฟสี่คือการแพร่ระบาดในชุมชน ในครอบครัว
เหมือนวันนี้ถ้ามุติใครติดตามข่าวอยู่เด็กสี่ขวบเรียนออนไลน์
เด็กอยู่อนุบาลตอนนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์ไม่ได้ออกไปไหน
อยู่กับพ่อแม่ก็ปรากฏว่าเด็กติดเชื้อโควิดอย่างนี้
มันกลายเป็นการระบาดภายในชุมชนภายในครอบครัวภายในองค์กร
หาที่มาที่ไปไม่ได้ว่าไปติดจากไหน

นั่นแหละครับก็เท่ากับคำจำกัด
คำว่าการเกิดเวฟใหม่เนี่ยเนื่องจากตัวเลขเนี่ย
ขึ้นห้าหกพันลายมากี่วันแล้วล่ะเขาบอกงั้น
ทั้งนี้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์จะต้องบูสเตอร์ก่อนก็คืออย่างที่เมื่อกี้น้องบอก
ประท้วงให้หมออยากให้หมอบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าทุกสิ่งทุกอย่างอสมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
รุ่งนี้เขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าใครไม่ใส่ชุดดำ
ก็ร่วมติดโบดำสวมชุดดำเจ็ดกรกฎาคม
เพื่อไว้อะไรกับผู้เสียชีวิตโควิดสิบเก้ากว่าสองพันกว่าคนเนี่ยนะฮะ
เพราะวัคซีนที่ดีสุดยังไม่ใช่วัคซีนที่เรามีนะครับ

กำลังจะพูดถึงว่าวัคซีนที่ประเทศไทยเรากำลังจะฉีดอยู่เนี่ย

พรุ่งนี้เขาจะใส่ชุดดำกันนะครับ
ซึ่งอย่างแรกเลยบุคลากรทางการแพทย์จะต้องได้บูสเตอร์ก่อนเป็นกลุ่มแรก
ที่กำลังจะได้มาจากอเมริกาอเมริกากำลังจะให้เราเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนะครับ
ฉะนั้นคำว่าบูสเตอร์โดสเนี่ยไม่เฉพาะคนทั่วไป
ไม่มีประเทศไหนกำหนดแนวทางไกด์ไลน์หรือแม้กระทั่งองค์กรขอโทษนะองค์การอนามัยโลกเนี่ย
ซึ่งสิริราชแล้วก็จุฬากำลังศึกษาว่าเข็มที่สามตัวไหนจะเหมาะที่สุด
ตัวไหนดีที่สุดอีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวคนไทยเราจะรู้กันนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เรานับกันอย่างนี้แล้วกันว่าเจ็ดแสนคนครับเจ็ดแสน
ได้เวลาที่ต้องเอาจริงบุคลากรจากแพทย์ต้องบูสเตอร์แล้ว
บูสเตอร์โดสคือเข็มที่สามแล้วนะฮะหากไฟเซอร์ยังไม่มา
จะฉีดแอสต้าให้ก่อนก็ไม่ว่าแต่โดยบูสเตอร์โดสมันมีความสำคัญแน่นอน
เพราะลดการเจ็บป่วยแล้วก็จริงแล้วเอาจริงมันก็
ไม่รู้อะก็คือเขาไม่สนับสนุนกันบอกว่าเข็มสามคือหมอเขาฉีดมาแล้ว
เข็มหนึ่งเข็มสองถูกต้องไหมเมย์ นะครับ ใช่ด่านหน้า
อย่างตุรกีเองเขาก็พูดชัดนะ
ก็วันนี้เขาจะเข้ามาแล้วไงวันนี้อนุทินเขาคุณอนุทินเขาก็บอกแล้วว่า
ล้านโดส ครับผมนะครับการเคาะนี่เนอะ
ซึ่งวันนี้หมอเองเขาก็ทำโปรเจกต์แล้วนะ เราย้อนกลับไปตอนนี้
หมอไม่ทนเนี่ยเขาชวนประชาชนบุคลากรทางการแพท
พรุ่งนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ย

เพื่อเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ของคนไทย

ที่กำลังจะเข้าสู่สามแสนคนน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้
ความจริงมันอาจจะมากกว่านี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเราไม่ได้ตรวจไงเม
วันนี้คุณไปโรงพยาบาลไหนเห็นไหมคุณเช้าจะไปหาที่ตรวจหาได้ไหมล่ะ

เพราะว่าต่อไปนี้คือคนที่ทำรายการกับฉันเนี่ยทุกคนต้องตรวจหมดแล้วนะฮะ

การใส่สีดำติดโบดำอาจจะเป็นการเรียกร้อง
ต่อคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ว่าอย่างแรกขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ย
แล้วก็จะนำมาใช้เป็นวัคซีนหลักในการป้องกันการระบาด
โดยจะต้องเปิดเผยขั้นตอนการดำเนินการให้กับประชาชนรู้บ้าง

สองเขาขอความร่วมมือว่า

เข็มที่สามเนี่ยแก่บุคลากรทางการแพทย์ก่อน

ขอให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อน

ขอให้อสมอะไรที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับประชาชน
ขอก่อนนะฮะแล้ว
ก็ต้องฉีดทุกท่านครับ ปรากฏอีกสิ่งหนึ่งที่พรุ่งนี้การใส่ชุด
ดำเนี่ยเขาบอกเขาขอเปิดเผยสัญญาการสั่งซื้อแอสตราเซเนกาแล้วก็ซีโนแวครวมถึงวัคซีนอื่นๆที่ทาง
รัฐบาลไทยเนี่ยจะทำสัญญาในอนาคตเพราะอะไรคนไทยอยากเห็นความโปร่งใส
และพิสูจน์ให้ประชาชนให้ทราบว่ารัฐบาลเนี่ยมีความจริงใจกับการแก้ไขปัญหาการระบาดครั้งนี้
มากแค่ไหนไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวครับแล้วเขาก็บอกเลยฮะว่าขอเถอะนะ
ว่าให้เกิดความโปร่งใสเถอะอย่าแบบแล้วขอให้รัฐบาลแสดงความจริงใจในการแก้ปัญหา
การระบาดครั้งนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็ขอให้เปิดเผยบันทึกการประชุมในการประชุมเรื่องวัคซีน
แล้วก็การบริหารจัดการระบาดการระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยเป็นข้อมูลข่าวสารที่คนไทยทุกคนควรจะรู้
ก็คือใช้ว่าข้อมูลสาธารณะทุกคนควรจะรู้ ขนาดเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งที่พรุ่งนี้เขาจะพูดถึงกันคือโควิด สิบเก้า เนี่ย
สามารถแพร่กระจาย ผ่านอากาศได้นะ ถูก ถูกต้องแล้วก็แพร่กระจายได้เร็วขึ้นด้วยมด
แล้วคุณหมอออกมาขอร้องให้ประชาชนเนี่ยงดไปมาหาสู่กัน
ถูกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะติดจากการที่ไปทานข้าวด้วยกัน
กับครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา
แล้วก็เลยติดช่วงระยะเวลาที่ระหว่างทานข้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเขาก็เลยบอกประชาชนพวกนี้จะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์

เขาก็บอกว่าพรุ่งนี้ไอ้การใส่ชุดดำการติดโบดำ

ทุกนาทีที่ล่าช้าคือชีวิตของประชาชน
เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องเร่งด่วน
พวกเราในฐานะบุคลากรทางการแพทย์
อันนี้คือแพทย์เขาเรียกร้องมานะฮะ และประชาชนกำลังจับตาดูการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด ครับ อืมนะฮะเป็นการแสดงออกทางเชิงสัญลักษณ์นะฮะ ไม่เพราะเราได้วัคซีนมามันก็ต้องเอามา

ใครก็แล้วแต่ที่สามารถใช้ประโยชน์กับวัคซีนนั้นได้มากที่สุด
มันก็ต้องคิดถึงเรื่องนั้นเป็นหลักสำคัญด้วยอยู่แล้ว

ในขณะที่เราวิ่งตามวิ่งตามจนเหนื่อยเลย

ตามจนล้าไปอยู่ข้างหลังแทบจะขี้โหลแล้ว

มาถึงเรื่องราวของอ่าผลการวิจัยนะฮะการอ่าอ่า
บอกว่าศึกษาธิการนะครับชี้ผลวิจัยออนไลน์
ทำเด็กเครียดครับเล่ากาวก้าวร้าว

เบื่ออาหารแห่แล้วก็แห่ออกกลางคันนะครับ

ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับเปิดเผยว่า
หลังจากนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ

เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ย
ทั่วประเทศจำนวน แปดแสน เครื่องนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
แล้วก็จัดซื้อครั้งที่สองเนี่ยสำหรับนักเรียนปหนึ่งแล้วก็มหนึ่งเนี่ย
จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น เครื่องนะครับ
ต่อมาปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับผมได้มีการประเมินนะครับ
ผลการใช้แท็บเล็ตนะฮะในการจัดเรียนการการเรียนการสอนของนักเรียน
ปรากฏว่าแท็บเล็ตนะครับมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียนฮะ
ตอบสนองนะครับผมต่อการเรียนรู้แตกต่างกัน
แล้วก็ได้รับความพอใจจากครูแล้วก็นักเรียนเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว
ซึ่งจากการประเมินสภาพปัญหาการใช้แท็บเล็ต
จนถึงปัจจุบันพบว่ายังมีจุดที่ต้องได้รับการพัฒนาอยู่หลายส่วนครับ
ส่วนงานวิจัยของมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธนะครับปี
พบว่าแท็บเล็ตเหมาะสมสำหรับนักเรียนระดับชั้นป สี่ ขึ้นไปครับ
กรณีจะจัดหาแท็บเล็ตให้นักศึกษาหรือว่านักเรียนเนี่ย
แล้วก็ขาดแคลนอุปกรณ์นะครับในการเรียนเป็นอันดับแรก
ซึ่งสถาบันการศึกษาจำเป็นต้องใช้การเรียนการสอนออนไลน์
เพื่อให้การเรียนรู้ต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องหนักของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะกับตัวเด็กเองนะครับ

ทำให้ก้าวร้าวแล้วก็เบื่ออาหารครับ

ถอดใจออกจากโรงเรียนกลางคันนะครับ
ส่วนระดับมหาวิทยาลัยหลาย

แต่ถ้าคิดถึงเนี่ยได้เกรดสี่นะครับผม

โอ้โหถ้ารถเมย์พักนี้ก็ต้องพักแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ชม

ครับผมหมอปลายิ้มด้วยฮะ
ดูนะฮะหลังเนี่ยคำทำนายของหมอดูทั้งหลาย

อย่างหมอช้างเนี่ยก็เคยทำนายว่าเดี๋ยวโควิดจะกลับมาช่วง

อย่างหมอช้างนี่กำหนดแล้วถ้าดาวนี้มาดาวนั้นมาโควิดจะละลอกหนึ่งธันวา
แล้วเดี๋ยวจะกลับมามันจะทำเป็นซาไปแป๊บนึง
มีนาเมษากลับมันก็เป็นอย่างนั้นจริง

แต่อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้เมื่อวานมีคนพูดถึงกันคือ
โหนวสุวสุวัสดิ์ โหนวสุวะ
สุวัสดิ์เนี่ยเมื่อวานนี้ในทวิตเตอร์มีคนแชร์เรื่องราวของเขามากมายเลยฮะ
เขาได้ทำนายว่าครึ่งปีหลังว่าการเมือง
จะมีแต่ปัญหาการทำงาน
ที่ไม่เป็นเอกภาพของคณะรัฐมนตรีกับหน่วยงานราชการ
ส่งผลกระทบต่อภาคประชาชน
อันนี้เขาพูดหมอดูเขาพูด

อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนเก่ารวมถึงการ
แตกคอกันในพักร่วมรัฐบาลซึ่งเราก็พอได้ยินข่าวกันมาบ้างเนี่ยนะฮะ
หนึ่งทั้งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูลนโยบายต่าง
ซึ่งในช่วงพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์หกห้ามีโอกาสสูง
ที่จะมีการประกาศยุบสภาหรืออาจจะเกิดการรัฐประหาร
ยึดอำนาจจากกองทัพเขาก็ว่าอย่างนั้น
นี่คือสิ่งที่เขาบอกการเมืองว่าจะเป็นยังไงต่อไป
มันก็เริ่มมีแววออกมาว่า อันใจนี้เขาดูไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

ขณะเดียวกันก็บอกว่าให้จับตามอง

ให้จับตามองยี่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไป
มันจะมีดาวยกดาวย้ายเนี่ยเกี่ยวกับลาหูลาเหออะไรเนี่ยครับ
ซึ่งหมอลักษณ์ก็พูดอันนี้หมอลักษณ์ก็พูด
ทุกคนหมอดูในทั่วโลกถ้าดูดวงไปจะพูดว่า
กันยายนนี้จะเป็นวันเปลี่ยน
บางคนสิบเจ็ดกรกฎาคมอย่างเช่นเขาบอกว่าราศีกุมราศีอะไรจะดีขึ้น
แต่ทุกราศีทุกคนทุกทั้งสิบสองราศีทั้งดวงประเทศไทยจะเปลี่ยนยี่สิบแปดกันยายน
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะยี่สิบแปดกันยายนแน่นอน
ปรากฏว่าเขาพูดเลยฮะ คุณวสุอาจารย์วสุก็พูดเลยว่า
ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปครับดวงราหูดาวราหูล้วงทรัพย
ในมุมของการเงินของดวงเมืองแล้วก็ดูดาวพฤหัสโคจรเป็นนิด
รัฐบาลอาจจะเริ่มมีการกู้กู้เหรอฮะกู้อีกแล้วนะฮะ มีการเริ่มการกู้เงินก้อนใหญ่อีกรอบ ครับ
ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นการกู้เงินก้อนใหญ่จากต่างประเทศ
ที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นหนี้ก้อนโตอันนี้หมอดูเขาบอกอย่างนั้น
ปรากฏว่าถ้าสมมุติเนี่ยรัฐบาลไปกู้เงินก้อนใหญ่อันนี้มาปุ๊บ อืม
ก็จะเป็นการกู้เงินก้อนใหญ่แล้วก็จะทำให้สูญเสียอำนาจในการบริหารจัดการนโยบายด้านการคลัง

ต้มยำกุ้งใช่ไหมฮะจำได้ใช่ไหมฮะสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ซึ่งอาจจะทำให้ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม
รัฐบาลมีมาตรการเตรียมหรือนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อภาคธนาคาร
ธุรกิจการลงทุนและการจัดเก็บภาษีของประชาชน
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ากันยายนคุณจับตามองว่ามีการกู้เงินหรือเปล่า

อันนี้เป็นแค่คำทำนายโปรดใช้ หนูขึ้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการ
ช่วงนี้ระวังคำพูดน่าดู ขึ้นใกล้ใกล้ขึ้นใกล้ๆหน้าฉันบนหัวฉันเลย
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวฉันจะซวย คน โอ้
นี่ไอ้น้ำบนหัวกูเลย

ไหนลองเลื่อนดิลองเลื่อนลองเลื่อนไว้บนหัวมดดำเลย

ใช่ที่อื่นก็จะได้แบบอู้เดี๋ยวมดดำพูด

เอาขึ้นมาบนหน้าผากกว้างเนี่ย

สังคมคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย
การฟ้องร้องทวงหนี้ตระกูลดัง

จากการลงทุนของบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม

ยังจะมีการระบาดอย่างต่อเนื่องไปจนถึงปลายเดือนตุลาคม

ตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจะเริ่มลดลงบ้าง

ยังคงมีตัวเลขต่อไปจนถึงต้นปีหกห้า

ซึ่งช่วงต้นปีหกห้าในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์
ก็เสี่ยงที่จะมีการระบาดของโควิดอีกรอบหนึ่งฮะ

โอ้โห ตอนนั้นก็เป็นช่วงฤดูหนาวมันก็จะ
ใช่ ของทางต่างประเทศเองอะ

ที่มาพร้อมกับฤดูหนาวของเขาอยู่แล้ว

เรื่องของการกระตุ้นวัคซีนเข็มต่อไป
ที่เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันเขาเตรียมกันหมด
ในขณะที่อุบัติเหตุอุบัติภัยดวงเมือง

ที่จะทำให้ไฟไหม้โรงงานโรงแรม

ที่เป็นตึกสูงรวมถึงอาจจะมีการระเบิด

วัตถุไวไฟนี่ไงอันนี้ คน ไปพูด ที่ภายในแล้วมีการถล่มของไซต์งานก่อสร้างขนาดใหญ่หรือการเคลื่อนย้ายวัสดุหรือก่อสร้างพวกคอนกรีตนะครับโอ้โห ตรงมากอะมด ฮะ
หรือโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ที่จะทำให้มีคนเสียชีวิตแต่อันนี้ไม่ตรงเพราะเราเสียชีวิตไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมถูกต้อง
จะทำให้คนเสียชีวิตหลายลายในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน
ไม่ใช่มดดำกล่าวนะฮะ ขึ้นไปนะนะหนูต้องขึ้นนะ
ต้องขึ้นอย่างนี้ ต้องขึ้นอย่างนี้ ใช่ไปทำซ้ำไม่ได้

ว่าฉันแบบอ่านมาจากหมอดูนี่ถูกต้องถูกต้อง

ติใหม่ในการนำเสนอข่าวขึ้นมาบนหน้าเลย

กราฟิกไทยรัฐนี่สุดยอดนะครับผม

เขามีการเผยแพร่ภาพความรวดเร็วฉับไวของผู้หญิงคนนึงค่ะ

แล้วอยู่อย่างนั้นนานเกือบยี่สิบนาทีนะ
คุณผู้ชมลองดูภาพนะนี่เห็นไหมคะ

คือเขาเอาไหล่ให้เหยียบไว้เพราะไม่งั้นน่ะ

เขาเลยให้เหยียบให้ความสูงมันดันขึ้นไป
ตามรายงานระบุบอกว่าเด็กคนนี้บังเอิญตกจากหน้าต่าง
ในขณะที่เธออยู่บ้านคนเดียว

บางทีมันอาจจะเป็นสัญชาติยานของการเป็นแม่
งานนี้ชาวเน็ตชื่นชมความกล้าหารแล้วก็ไหวพลิบของเธอค่ะ
ส่วนคนอื่นได้ตั้งคำถามพร้อมกับตำหนิพ่อแม่เด็ก
บอกว่าทำไมถึงกล้าทิ้งเด็กเล็กอยู่บ้านคนเดียว

ต้องดันน้องขึ้นไปไว้เขาจะไม่ไหว

ผมเหยียบนะลองไว้เลยโหเก่งมาก
การแจ้งเหตุว่าตอนนี้มีไฟไหม้อีกแล้วค่ะ
ประทูขึ้นมาอีกแล้ว ที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง

ที่ใหม่ไฟไหม้โรงงานแถวนิคมอุตสาหกรรมราชกระบังโซน๓
เป็นโรงงานผลิตพวกเครื่องหอม
โหฝั่งทางใกล้ทางนั้นเลยแล้วกระบังก็ไปทางเดียวกันกับทางนั้น

เขาถึงบอกว่าเมื่อวานคำทำนายของคุณวสุเนี่ย

คนแจ้งเหตุ เยอะไหมคะเยอะไหมอะ
ไทยรัฐลงยังจ๊ะเพจไทยรัฐลงยัง
ก็ยังไงเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาแล้วกันส่งข่าวมาได้นะคะ
มีกิ่งแก้วแล้วก็มีราชกระบังด้วยก็ใกล้กันเลยเนาะนะฮะ
ตรงนี้นะครับอะเดี๋ยว แต่ในขณะเดียวกันที่โรงกิ่งแก้วก็คือ แล้วตอนนี้ดับแล้ว ตอนนี้ ดับแล้วนะครับ
ก็เรียกว่าสบายใจไปเปราะหนึ่งนะสำหรับที่กิ่งแก้วนะครับ ค่ะ
ผมถือว่าเป็นข่าวดี อะไรฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีฮะ
เมื่อไหร่นะคะเขาคาดเดาว่าจะมาไตรมาส๔
ไตรมาสสี่อย่างนั้นก็มีไฟเซอร์เข้ามา
ก็คือวันนี้วันอังคารมันเป็นการประชุมคอรมอในที่สุดแล้ววันนี้
หลังจากการประชุมปกตินายกก็ต้องออกมาแถลง
ถูกต้องไหมแต่ตอนนี้นายกคอรมอเขาไฟเขียวอนุมัติ หกจุดหนึ่ง พันล้าน นะฮะ
ซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มเป็น สิบจุดเก้า ล้านโดส โอเค ครับผม นะฮะ
กันดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อนะครับ
อะกลับมาเรื่องนี้กันบ้างครับคุณฟังคุณผู้ชมครับผม
ฟ้าผ่ากลางใจครับวงในเผยเฮบูบอยนะครับบอกเลิกไฮโซลูกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ

ยังคงถูกชาวเน็ตจับตาเรื่องความรักอยู่ตลอดนะครับผม
หลังทั้งคู่เนี่ยทยอยลบรูปนะครับ

ต่อมาเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยถูกสารสั่งจำคุก

แต่เขาบอกว่าไปทานข้าวกันที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่
ก็ออกมานะฮะลงในจีบอกว่าคุณป่าประกาศว่าผมมีมือที่สามแต่คุณเนี่ยออกไปสังสรรค์กันตามโรงแรมหรือบาร์แถวเอกมัยไม่ยอมกลับบ้านกับช่องวงเล็บไปกับใครถึงบ้านเช้าๆเมามาแบบนี้ตลอดช่วงโควิดด้วย
นี้เนี่ยชายคนไหนจะรับได้บ้างนะครับเพียงแค่ผมเนี่ยไม่ใช่คนในวงการแบบคุณไงครับ
ผมว่าผมเนี่ยเงียบมานานพอแล้วมันก็เลยเป็นประเด็นตั้งแต่เช้าวันนั้นเลยนะ
คนก็เข้าไปตามว่าตกลงแล้วเรื่องราวนี้มันเอ่ยถึงใครอะไรยังไงนะครับผม
แล้วก็ไฮโซแชมป์ก็ลงอีกว่าสามัญสำนึกเนี่ยสะกดเป็นไหมนะครับ
โควิดจะปราบกันหมดได้ยังไงสถานบันเทิงย่านเอกมัยแห่งหนึ่งรับรอบเปิดบริการแบบ
แล้วก็สงสารประชาชนที่เข้ามาเดือดร้อนกับภัยโควิดส่วนคุณเป็นคนของประชาชนเนี่ย
ควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีแต่ดันไปร่วมสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำตัวแบบนี้นะครับ
อย่าเห็นแก่ตัวเลยครับผมนะฮะแล้วก็แฮชแท็กรับผิดชอบต่อสังคมบ้างนะครับ
ล่าสุดก็นะครับผมสอนอทองหล่อก็ลงพื้นที่นะฮะนะครับแล้วก็ทำการ เรียกได้ว่าเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามา
แล้วก็มีการส่งส่งฟ้องศาลแล้วก็สารได้ตัดสินมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม
ไปดูหน่อยนะว่ามีเรื่องของเพลิงไหม้โรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังอะนะคะ
ตอนนี้ก็ทางจอสร้อยเองเขามีการลงไว้บอกเป็นโซนที่สามอยู่ถนนฉลองกรุงเขตลาดกระบังนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยรัฐกระบังกำลังดำเนินการ
เบื้องต้นเนี่ยเป็นโกดังชั้นเดียวนะคะเป็นแบบว่าเก็บสินค้าประเภทน้ำหอม
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งใช้น้ำเพื่อจะดับไฟอยู่นะคะ

ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งข่าวที่วันนี้คนงงไปตามตามกันคือคุณสมรักคำสิง

ปรากฏบอกว่าไม่ติดโควิดหมอแจ้งผิดพลาดจากห้องแล็บ

เรียกว่าเครียดกันไปหลายคนเพราะจู่เนี่ยผลตรวจออกมานักมวยชื่อดัง
ซึ่งเจ้าตัวบอกเฮ้ย ตัวเองก็งงว่ะว่าไปติดมาจากไหน
แล้วก็ไม่ได้มั่นใจเลยว่าไปติดเชื้อมาจากไหน
คนที่ไปสัมภาษณ์คุณสมรักก็ต้องกักตัวกันเยอะพอสมควร
เมื่อผลออกมาก็หลายคนคนที่ใกล้ชิดวงหนึ่งวงกักตัวกันหมดเลย

ล่าสุดช่วงสายของวันนี้นะฮะ
นักมวยชื่อดังขับรถไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดอีกครั้งหนึ่ง

ปรากฏว่าผลครั้งนี้ออกมาปรากฏว่าเป็นลบ

ซึ่งเจ้าตัวก็มาตรวจรอบที่สามไม่พบว่าติดเชื้อโควิด

ตนไม่ได้ติดใจอะไรถือว่าเป็นเรื่องที่ดี

ผลตรวจครั้งแรกที่บอกว่าผมติดโควิด

แต่ผมก็ได้เข้าไปนอนโรงพยาบาล
เพราะว่าภรรยาเนี่ยซื้อประกันโควิดเอาไว้

ไปถึงก็ตรวจโควิดรอบสองผลออกมาขัดแย้งกับรอบแรก

วันนี้ผมเลยตัดสินใจไปขอหมอตรวจรอบที่สาม

ไปบอกหมอว่าผมขอตรวจเพื่อให้หายคาใจอะ

ผมว่าผมเองก็ยังไม่ได้ติดโควิด

แล้วก็ชีวิตประจำวันวุ่นวายไปหมดเลย

ไปฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งฮะ

มาชกกับโควิดหน่อยครับ

คำสิงโควิดหนีเลยครับผม

คนที่เคยแบบต้องไปเจอคุณสมรักมาก่อน
กักตัวพี่หนุ่มแม่อย่างเงี้ย ไม่ต้องแล้ว กักกันไปเยอะมากยังไงกัน
พี่เกลือนุ้ยพี่หนูแหม่มไม่ต้องกักตัวแล้ว
นุ้ยออกมาได้แล้วสงสารไอ้นุ้ย ถูกต้องนะครับผมเพราะว่า
เขาบอกว่าเป็นความผิดพลาดในการตรวจครั้งแรกแล้วก็คุณหมอ
แล้วก็ทางพยาบาลเนี่ยก็ได้ขอโทษนะฮะคุณสมรักเกี่ยวกับอ่า
ข้อมูลแล้วก็รวมถึงการตรวจที่มันผิดพลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับพี่สมรักก็เลยเช็คเพื่อความแน่ใจเนี่ยไปตรวจสองครั้งเลยนะครับ
ครั้งที่สองก็ไม่ติดครั้งที่สามก็ผลเป็นลบนะครับแล้วก็
พี่สมรักว่าถ้าติดเนี่ยก็อาจจะแบบเกิดมาจากการเซลฟี่ที่ไปถ่ายรูปกับแฟนคลับ
เพราะว่าก็แบบเราก็ต้องยอมให้เขาถ่ายแต่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นนะฮะ
มันก็ไม่ได้ติดกันเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้พี่สมรักก็บอกแล้วว่าเรื่องโควิดไม่ติดไม่ได้โม้นะครับ
แต่เรื่องหวยยังติดอยู่นะฮะตอนนี้นะครับลอตเตอรี่ยังติดอยู่สิบล้านนะครับ
ก็ต้องช่วยเอาใจช่วยไปส่วนนุ้ยก็ออกมาได้แล้วนะครับตอนนี้ไม่ต้อง
นุ้ยออกมาได้แล้ววันนี้ผู้คุยไอ้นุ้ย มันกักตัวอยู่แต่ดีบ้า ครับผม
มันมีสองหลังติดกันไง อืมเออ อะไปดูน้องใบเฟิร์นกันสักนิดนึงค่ะ
พาทัวร์บ้านในฝันมูลค่ากว่าแปดสิบล้าน เริ่มสร้างเสร็จยัง
หลังใหญ่เบอร์เลอร์เลยเขาพาทัวร์แล้วนี่เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่น่าจับตามองมากทีเดียวนะคะ
สำหรับใบเฟิร์นพิมชนกครับไม่ว่าเขาจะรับบทบาทไหนโอ้โห
เล่นได้แบบตีบทแตกกระจุยจริงแถมความแซ่บก็ไม่เป็นรองใครค่ะ
ล่าสุดในยูทูปนะคะเฟิร์นโซนเจ้าตัวก็พาดู นี่บ้านพาไปดูพาไปดู
สร้างอยู่เปิดบ้านหลังใหม่ที่กำลังเริ่มสร้างค่ะโดยมีงบประมาณเนี่ยแปดสิบล้านบาทค่ะ
ว้าว สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยมีสามห้องนอนจุดเด่นสำคัญก็คือซุ้มประตูโค้ง
ซึ่งออกแบบโดยสถาปนิกโครงการของศรีพันวา โอ้โห สามห้องนอนเองด้วย
ในเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่าที่ดินเราไปฟังกันดู

ขอให้มีกำแพงมีหลังคามุงมีประตูโค้ง

อะพาทัวร์บ้านดีกว่าพาทัวร์บ้าน มันได้เป็นป้าแล้วเหรอวะ

ล้านอะกำลังจะก่อสร้าง
นี่รู้สึกที่ดินนางก็จะซื้อจากออนไลน์นางไปไปไถในเฟซบุ๊คแล้วเจอ
แล้วนางก็ติดต่อเขาทางเฟซบุ๊กก็แหละ นี่เฟิร์นบางที อ่าฮะ โอ้โห อลังการมากนะฮะ

คนที่มีโฆษณาระดับเดียวกับใบเฟิร์นคือแม่มดดำ

ขนาดใบเฟิร์นแปดสิบล้านแล้วแม่แม่มดดำไปเท่าไหร่

จ่ายลูกน้อง ไอ้เฟิร์นยังไม่ค่อยมีลูกน้องเยอะเท่าฉัน โอ้มดงานเยอะจะตายอะไร
แบบสูสีกันเลยถ้าใบเฟิร์นแปดสิบล้านแม่มดดำจะ

เดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาเรื่องราวของณเดชน์ฮะสักครู่เดี๋ยวครับ

สวยทั้งคู่ ล่าสุด สิบแปดนาฬิกา เยอะตรงไหนเนี่ย
ก็เป็นโรงงานที่ผลิตพวกผลิตภัณฑ์ในโรงแรม
อย่างเช่นพวกสบู่แชมพูค่ะรวมถึงแอลกอฮอล์แล้วก็พวกเจลล้างมือ
ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยในข่าวเขาบอกมาอย่างนี้ก่อนนะคะ
ว่าภายในโรงงานมีแอลกอฮอลอยู่ราวสามหมื่นลิตร
ตอนนี้เนี่ยเปลวไฟสูงทะลุขึ้นแบบบนหลังคาโรงงานกันไปแล้ว
แล้วก็ฝ้าภายในเริ่มมีการถล่มออกมาบางส่วน
ถ้าเกิดมันมีพวกสารเคมีหรือมีอะไรที่มันเป็นไวไฟ
มันก็จะคุมยากแล้วคุม ลำบากอันนี้ต้อง เร่ง ถูกต้อง ใช่

คือถ้าสมมุติว่าเป็นแบบว่าที่เป็นถ้ามันไม่มีเครื่องหอม
ไม่มีผลิตภัณฑ์สารเคมีต่าง

มีแอลกอฮอล์อยู่ถูกต้องไหมล่ะ สิ่งที่ต้องต้องใช้โฟมต้องใช้สารเคมีที่จะดับลงไปอีกทีนึง ใช่ ถูกต้องนะฮะ

ไม่ได้เป็นแบบหน้าร้อนมาแต่มันอากาศมาร้อนมาหลายวันแต่มันมันอบ

กำลังได้รับความสนใจกันอย่างมากเลยทีเดียว

ภาพของเจ้าตัวครับเมื่อครั้งเป็นเด็ก

สมัยที่ยังใส่เหล็กดัดฟันอยู่นะครับผมงานนี้บอกเลยว่า
หลังจากจัดฟันเรียบร้อยเนี่ยแต่ละคนก็น่าจะเปลี่ยนไปเลยครับ
แถมภาพนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก

อันนี้น่ารักจังเลยนะฮะ

นี่น่าจะเป็นสมัยแบบเรียนมัธยมหรือเปล่า
ตรงนี้หล่อไม่เปลี่ยนนะน้องณเดชน์ของเรา
ละพรุ่งนี้กลับมาเจอคุณหนุ่มกัญชัยนะครับผม
โมงเย็นวันนี้ไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีครับดูแลตัวเอง